วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการถือศีลอดของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในไทย
ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้กำชับหน่วยงานความมั่นคง
ให้ควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อลดการก่อเหตุในช่วงเดือนรมดอนนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในเรื่องของการจับจ่ายวันแรก
ของการถือสินอดยังเป็นไปอย่างซบเศร้า
ว่าจะเป็นผลจากปัญหาทางเศรษฐกิจ
โดยที่ยาลาประชาชนออกไปจับจ่ายซื้ออาหารคาวหวานบางตากว่าทุกปีนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าระบุว่าเนื่องมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ
เพราะว่าราคายางที่ตกต่ำทำให้กำลังซื้อของประชาชนลดน้อยลง
ประกอบกับต้นทุนการผลิตอาหารก็เพิ่มขึ้นกว่าทุกปี
สำหรับอาหารที่ยังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคก็ได้แก่แกงมัสมันไก่
ไก่ย่างไก่กอและแกงไข่ไก่ปลาทับทิมราดพริก
แกงจืดต่างซึ่งมีราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับ
ของหวานก็อย่างเช่นกล้วยเชื่อมฟักเชื่อมและน้ำพุษาหวาน
ส่วนอาหารที่ได้รับความนิยมเหมือนกับทุกปีก็คือโรตีมัตตะบะ
ซึ่งชาวมุสลิมส่วนใหญ่จะนิยมกินหลังละศีลอดกับผลอินทภาลัม
ขณะที่นายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีมอบผลอินทภารำ
ให้กับอิหมามประจำมัศยิตในเขตอำเภอเมืองยาลา หนึ่งร้อยสิบสาม แห่ง
โครงการมอบปัจจัยสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจ
การละศีลอดเดือนรมดรของอำเภอเมืองยะลา
โดยมีนายสมะแอร์ฮารีประธานคณะกรรมการอิสลาม
ประจำจังหวัดยาลาร่วมในพิธี
ขณะที่พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าเปิดเผยนะครับว่า
พลโทวิวัตรปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่

เพื่อลดการก่อเหตุในช่วงเดือนรมดร
โดยตั้งเป้าลดเหตุรุนแรงให้ได้ร้อยละห้าสิบ
ยืนยันว่าเหตุรุนแรงในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา
ไม่เกี่ยวข้องกับการสับเปลี่ยนกำลังพลครับ